แต่เขาเชื่อกันบางอย่างว่าถ้ามีสิ่งนี้เอาไว้ในครอบครองแล้วเนี่ยจะสมหวังดั่งใจหมาย
นี่ครับคุณผู้ชมมณีนาคราชว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
เพชรพญานาคหรือมณีนาคราชธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคแห่งเมืองวังบาดาล
เฮียจะพาทุกคนไปเที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครู
ที่นี่มีมณีนาคราชที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทำจากคริสตัลแท้
ก็ยังมีองค์พระพุทธลีลานาคะบารมี
เป็นองค์พระประธานขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ลานปฏิบัติธรรม
มองดูงดงามยิ่งใหญ่มาก
ถ้าใครมาชลบุรีบางแสนก็อย่าลืมมาแวะทำบุญขอพรกับมณีนาคราช
เอาดูไป นี่ฮะให้ดูกันอีก สักครั้ง แท้และเรามาทำความรู้จ
มณีนคราช จงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี อืม
นั่นกระจกวิเศษ น่าจะคนละเรื่องแล้วค่ะ

มณีนาคาราชฮะเขาบอกว่าใหญ่จริงใหญ่สุดในประเทศไทย
ประดิษฐานอยู่ภายในสำนักสงเขาพระครู อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มณีนคราชที่เนี่ยโอ้โหสาธุชนเขาเชื่อ
ว่าถ้ามีเอาไว้หรือได้ไปกราบไหว้จะขอพรได้สมหวังดังใจหมาย
มณีนคราชเขาถือว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคนะ
ผู้ใดมี เอาไว้ในครอบ ครองแล้ว ก็โอ้ จะประทาน ความ ร่ำรวย ให้ด้วย จะมีหลายสีแบ่งออกตามวรรณะฐานะ ชาติ และแต่ละสี ก็ยึดถื
หลายคนที่เชื่อในเรื่องของพญานาคเขาก็จะมีเอาไว้ครอบครองหรือว่ามีเอาไว้บูชาครับ
ใครที่มาขอพรกับมณีนคราช ที่นี่นะ ก็บอกให้ คิดดี ทำ ดี แล้ว เดี๋ยวสิ่ง ดีๆจะเข้า มาเอง มณี ธรรมาราม เดี๋ยวพา ทุกคนไป เที่ยว สำนักสงฆ์เขา พระ คู นี่ มีมณี นคราชที่ใหญ่ที่
แต่ไม่ใช่ว่าไปไหว้ ลูกแก้วอย่างเดียวไปไหว้ พญานาคอย่างเดียว นะ ประเทศไทย เราจากคริสตัลแท้และเรา
มาที่นี่แล้วเนี่ยให้ไปกราบไหว้ องค์พระประธานด้วย
นี่ครับคุณผู้ชม องค์พระพุทธลีลานาคบารมี
เป็นองค์พระประธานขนาดใหญ่ ที่มีเอาไว้ให้สาธุชนได้มากราบไหว้เสริมสิริมงคลกัน
แต่ ผมเชื่อว่า รอบ ที่ บริเวณ แห่งนี้ก็น่าจะ สวยงามด้วย ทพพญานาคว่ามี จริงหรือ เป็นแค่ของลวงโลกพญานา
ไปศรีราชา เผื่อใครไปเที่ยวแถวนั้น ก็ไปกราบไหว้ที่นี่ด้วยสิ
ขอบคุณ ภาพนี้ด้วยนะ ครับ จาก คุณ กิน เฮีย ที่ ใช้ งานในTikTok เขา หรือว่าหยาดน้ำ หรือที่ทุกคน เคยเห็นกันว่าอยู่ใน ไหส่วน มากก็น่า จะ เป็นของปลอม ถ้า หา
เขา โพสต์เอาไว้แล้วเราก็ไปดูดจุ๊บๆๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ สวยเนาะ
เขาบรรยายไว้ได้ดี น่าสนใจมีโอกาสตามไปแน่นอน นะคะพญานาคจะ มอบความร่ำรวยและสุขภาพ ความ